มาอัปเดตอาการป่วยของพี่อ๊อฟกันหน่อยนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบกันไปว่าพี่อ๊อฟเนี่ยป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ
ซึ่งในวันนี้ค่ะเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าตัวสามารถพูดคุยได้มากขึ้น
แล้วก็บอกกับพยาบาลว่าไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน

่งบอกว่าคนไข้สามารถพูดประโยคได้ยาวขึ้น
ผลปรากฏว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
โดยทางโรงพยาบาลได้จัดเตรียมห้องไว้รองรับ
หากภาวะความดันเลือดอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ก็สามารถที่จะย้ายออกมาอยู่ห้องผู้ป่วยปกติได้
โดยพี่อ๊อฟพงพัฒน์ยังมีกำลังใจที่ดีเยี่ยม
ทางครอบครัวก็ได้ฝากขอบพระคุณทุกกำลังใจมาจากทุกช่องทางด้วยนะคะ
คือจริงต้องบอกว่าพี่อ๊อฟเนี่ยป่วยทีนึงเนี่ย
คนทั้งวงการนี้แห่ให้กำลังใจกันเลยนะ
ดาราเบอร์ต้นของเมืองไทยเนี่ยโอ้โหโพสต์กันเยอะแยะมากมาย

ได้มีการเดินทางไปเยี่ยมถึงโรงพยาบาลถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอเจ้าตัวค่ะ
ขอให้ได้เห็นอยู่ข้างนอกกระจกก็ยังดี
คือทุกคนคิดว่าพี่อ๊อฟแข็งแรงมาก
ป่วยกระทันหันแบบนี้ก็ทำเอาหลายคนตกออกตกใจเหมือนกัน
รวมไปถึงอีกหนึ่งสาวก็คือนักแสดงสาวมากความสามารถพี่ธัญญาธัญเรศ
ธัญญาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่เฝ้าติดตามอาการป่วยของพี่อ๊อฟมาตลอดเลยนะคะ
แล้วพี่ธัญญาก็บอกว่าเขามั่นใจว่ายังไงเนี่ยพี่อ๊อฟจะต้องหายดีหายเร็วแบบโดยเร็ววันอย่างแน่นอนนะ
รวมไปถึงพี่ธัญญาเขาเป็นแฟนเพลงของพี่อ๊อฟด้วย
ก็เลยรอวันที่พี่ออฟเนี่ยจะกลับมาเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง

แต่ว่าตอนนี้ พี่อ๊อฟรู้สึกตัวก็ดีขึ้นก็ดีใจเชื่อว่าทุกคนในประเทศต้องดีใจ
ก็ขอให้พี่อ๊อฟหายไวนะคะแล้วก็ทราบมาว่าคอนเสิร์ตก็ต้องเลื่อนด้วย
เชื่อว่าทุกคนที่ที่จองบัตรคอนเสิร์ตก็เฝ้ารอพี่อ๊อฟกลับมาแข็งแรงแล้วก็เฝ้ารอดูคอนเสิร์ตอยู่ค่ะ
ส่วนบางคนบอกว่าช่วงนี้ทำไมไม่ค่อยเห็นพี่ธัญญาเลยหายไปไหน
ธัญญาบอกว่าที่เงียบเนี่ยงานเพียบนะคะเพราะว่าถ่ายละครถึงสามเรื่องรวดเลยอะคุณ
ซึ่งก็มีการอัปเดตละครให้ฟังด้วยบอกว่าแรงเงาภาคสองเนี่ยบทเนี่ยนะคุณเข้มข้นไม่พอ
ตอนนี้ต้องเร่งถ่ายด้วยเร่งถ่ายเพราะอะไรให้ทันคุณเจนนี่แต่งงานวันที่สิบเก้าตุลาคมนี้
เพราะว่าเจนนี่เปลยให้ฟังบอกว่าอาจจะแต่งงานแล้วมีลูกเลย
ถ่ายได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะก็กำลัง เอ่อเร่งถ่ายกันต่อไปก็น่าจะประมาณปลายปีต้นปีหน้าน่าจะเสร็จ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทัน ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่
พี่เติมอาจจะต้องเขียนบทนางเอกท้อง ท้องทั้งในชีวิตจริงในละคร เอาล่ะ